คุณแม่บอกกับผมว่าไม่ค่อยอยากให้จัดทำไมคุณแม่
คือ คุณแม่นะไม่ไปอยู่แล้ว ไม่ไปร่วมงานอยู่แล้ว
คุณแม่บอกบอกแล้ว คือมันสะท้อนใจอะนะบอกตรง

คือครบปีไม่ไม่ได้ happy ว่า birthday นะ
มันเป็นครบปีที่ลูกเราเสีย อืม มันสะท้อนใจเรา
เราไม่อยากไปแล้วคุณแม่ไม่อยากมองน้ำ
อยากเห็นท่าน้ำตรงนั้นไม่อยากเห็นน้องลอยขึ้นมาในน้ำ
หมายถึงเขาเขากลุ่มแฟนคลับเขาเชิญคุณแม่มาอย่างเงี้เหรอ

ไม่ได้เชิญคุณแม่บอกก่อนว่าคุณแม่จะไม่ไป

พอรู้ข่าวว่าเขาจะจัดคุณแม่บอกเลยว่าไม่ไป
บอกก่อนคุณ แม่บอกก่อนเลยว่าอย่าจัด อ่า
บอกว่าอย่าจัดด้วย ค่ะอย่าจัดเลย
เพราะคุณแม่ยังไม่พร้อมสภาพคุณแม่ยังรับไม่ได้
แต่เขาเขาก็ อ้างท่านสส ใช่ไหมคะ
ว่าท่านสสจะไปเป็นประธานในงานก็
ทีนี้ก็ปล่อยเขาอยากจัดให้เขาจัดไป
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อยู่ด้วยก็สอสอคือ
สสเต้ ค่ะ คุณเต้มงคลกิจ จะไปเป็นประธาน
ใช่ กับภรรยา ก็ถ้าอย่างนั้นถ้ามีผู้ใหญ่ไปด้วยก็โอเค ครับ

อาจจะเป็นปริศนาแห่งการพลิกคดีหรือคลี่คลาย

คุณแม่ไม่ทราบเลยค่ะว่าภาพปริศนานั้นคืออะไร
คือภาพอะไรก็ตามเนี่ยที่มันไม่เหมาะสมอะ
คุณแม่อยากอยากฝากไว้ถึงแฟนๆน้องโมนะคะแฟนคลับน้องโมว่า
ภาพที่ไม่เหมาะสมนะคะ ก็อย่าเปิดเลยลูก
เอาเอาแค่นี้พอแล้วเพราะว่าคดีเนี่ยอยู่ในศาลแล้ว
เปิดมาก็ไม่มีประโยชน์ภาพปริศนาเนี่ย
เปิดมาก็ไม่มีประโยชน์ให้ใครล่ะ ให้ใครดูให้ใครสอบ
ภาพปริศนานั้น ถูกไหมคะพี่อุ๋ย
คือคุณแม่กำลังจะบอกว่าคดีเนี่ยไปถึงชั้นศาลแล้ว
ชั้นพนักงานสอบสวนผ่านชั้นอายการ
แล้วก็ไปถึงชั้นศาล ศาลจะนัดพร้อมคู่ความ ใช่
ตรวจพยานหลักฐานนัดแรกเลยนะฮะเป็นคดีอาญา
คือสองมีนาคมที่จะถึงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครบอก ใช่ค่ะ
จะมีหลักฐานนั้นหลักฐานนี้เปิดภาพนั้นเปิดภาพนี้
มันไม่มีประโยชน์แล้ว แต่เขาอาจจะทำด้วย ไม่มีประโยชน์
ด้วยการต้องการทวงคืนความยุติธรรมด้วยด้วยจิตใจ
ความรักความเป็นห่วงกับคุณแตงโมคุณแม่มองอย่างนี้
ว่าเขาเองเขาก็อยากให้คดีมันมันคลี่คลายว่าได้ความจริงที่แท้จริง
ค่ะคุณแม่ก็คิดคิดคิดว่า หลายๆคนเพื่อนเพื่อนแฟนๆเขาเนี่ย
คงจะ คืออยากจะให้ไปเร็วๆอย่างที่เขาต้องการแล้วนะ
ไม่ต้องไปตามขั้นตอนมันจะช้ามันรออีกสองปีกว่าจะสำเร็จนะฮะ
คดีนี้ เข้าใจแต่ว่า ถ้าเป็นปริศนา ปริศนาความอะไรเนี่ย
คุณแม่ไม่อยากให้ทำให้มันเป็น มันเหมือนมันเหมือนกับไปทำร้ายน้องโมนะ
ยืนยันว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาคุณแม่ ในฐานะแม่ของคุณแตงโม
ในฐานะผู้เสียหายโดยตรง เดินหน้าคดีอย่างเต็มที่เลยใช่ไหม
เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนไม่เห็นหรอกว่าคุณแม่ทำอะไรบ้าง
เพราะคุณแม่ไม่ได้บอกใคร บางคนบอกไม่รักลูกหรือเปล่าอืมใช่
หวังจะไปคุยแต่เรื่องเงินหรือเปล่า อืมประมาณนั้น
ได้ยินแล้วรู้สึกยังไง อืม มีมีคนถามด้วยนะว่า
รักเงินมากกว่าลูกหรือรักลูกมากกว่าเงิน เออ เออ แล้วตอบว่ายังไง
มันคนละเรื่องกัน คุณแม่บอกว่ามันคนละเรื่องกัน
ยังไงฮะ คือเงินก็เงินคุณแม่ต้อง ยังมีชีวิตอยู่
แล้วมันเป็นสิทธิของคุณแม่ที่คุณแม่จะได้ ตามกฎหมายด้วย อืม ครับ
นะคะ ส่วนเรื่อง อืม เรื่องลูกรักลูกอยู่แล้ว
แม่ทุกคนน่ะรักลูก ถูกไหมคะมีแม่ที่ไหนเกลียดลูกตัวเอง
รักลูกอยู่แล้วคิดถึงด้วยมากมาก เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูด
ในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง